เหตุการณ์นี้นะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
เพราะอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อปรากฏว่ามีเยาวชนคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดเท่านั้นเองนะครับ
นี่คุณ ถูกผู้ชายที่ใส่เสื้อสีออกดำและกางเกงสีเหมือนสีกางเกงกากีนะ
สีเหมือนสีกากีไหมคุณ ลักษณะเหมือนแต่งกายครึ่งท่อนเนี่ย
ทำร้ายร่างกายโดยเนี่ยช็อตนี้คุณ เตะเข้าไปที่หน้าเลยนะ เออเออเออ
แล้วก็ชี้ชี้หน้าแล้วก็ด่าอะไรสักอย่างฮะจนกระทั่งมีคนเข้ามาห้ามปรามนะครับ
เขาบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดกลายเป็นคลิปนี้นะฮะ
เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสักทุ่มห้านาทีของวันที่เก้าพฤศจิกายน
ที่หน้าร้านมินิมาตรแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
จับภาพขณะที่เยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นสาวสองเนี่ย
กำลังนั่งกับพื้นคุยกับเพื่อนอยู่หน้าร้านนะครับ
ก่อนที่มีผู้ชายคนนี้แต่งกายครึ่งท่อนเสื้อสีดำเกงสีน้ำตาลเนี่ย
อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่มือซ้ายนะคุณถือขวดเบียร์เดินเข้ามา
แล้วก็คว้ามือของเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยเรียกให้มานั่งที่พื้น
เขาเล่ากันมาบอกว่าพูดแบบนี้เลยกูไม่ชอบกะเทย
นี่นะฮะแล้วก็เตะเข้าที่ใบหน้าของเยาวชนอายุ สิบ
เต็มแรงทำให้น้องหงายหลังได้รับบาดเจ็บนะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ต่างเข้ามาห้ามปรามนะครับ
ทีนี้หลังเกิดเหตุจนกลายเป็นคลิปนี้
น้องวัยสิบเจ็ดไปหาหมอตรวจร่างกายนะครับ
แต่ยังไม่ได้ไปแจ้งความเพราะอายุยังไม่ถึงสิบแปดปี
ก็เลยขอให้แม่ของเขาไปแจ้งความให้หน่อย
เขาโทรศัพท์ไปหาผู้เป็นแม่ที่อยู่ที่บางประกง

ตอนแรกแม่ก็ไม่เชื่อว่าลูกจะถูกทำร้ายแบบนี้
แต่พอเห็นคลิปนะแม่บอกทำใจไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โหไอ้ผู้ชายคนนี้มาทำรุนแรงกับลูกแบบนี้ได้ยังไงนะครับ
แล้วก็มาทั้งชี้หน้าด่าลูกมาทั้งทำร้ายลูก
แค่เรื่องที่ไม่ชอบลูกไม่ชอบขี้หน้าลูก

ยิ่งถ้าหากว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะ

อกจากนี้ผู้ชายคนนี้ยังพูดขู่
บอกว่าไม่กลัวใครหรอกยิงคนตายมาแล้วก็ไม่ได้ออกจากงานเลยนะฮะแค่เสียเงินแค่ล้านเดียวเองโอ้ ถ้ากลัวนะอยู่ไม่ได้ อันนี้ผู้เป็นแม่ของ อืม

บอกว่าลูกเล่าให้แม่ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ไปฟังเสียงจากปากของผู้เป็นแม่แล้วกันนะฮะ
ว่าเขามีเรื่อง เขามีเรื่อง ค่ะแล้วเรา

เขามีเรื่องกับตำรวจ
เขาก็บอกว่าเขามีคลิปเริ่มแรกเลยแม่ก็นึกว่าน้องไปอะไร

อะไรกับน้องเนอะพอส่งคลิปมาค่ะ เรารู้สึกไม่โอเค
ตกใจไหม ตกใจค่ะ แล้วคิดคิด

แต่ทำไมถึงมาทำแบบนี้นะครับ
แต่เรื่องนี้มีความจำเป็นที่ต้องตรวจสอบนะ

ก็เห็นถึงความรุนแรงแหละนะฮะ